ฆ่ายกครัวอีกแล้วผัวคลั่งยิงยกครัวเนี่ย
คือเหตุการณ์นี้เนี่ยจริงผัวเมียคู่นี้
เขาคบกันมาตั้งแต่สมัยปฐมแล้วนะเป็นยี่สิบปีค่ะ
แต่ปรากฏว่าเป็นง้อสยองเพราะว่าเมียจะขอเลิก
พยายามสุดท้ายผัวลั่นไกลอะ คิดดูลั่นไกใส่เมียเนี่ยเข้าหน้าผาก
ใส่ลูกน้อยอีกสองคนเจาะเข้าหน้าผากเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยสี่ชีวิตของบ้านนี้
มีเด็กคนนึงที่อาการยังโคม่าที่เหลือเสียชีวิตทั้งหมดเลยนะคะ
เหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นนี้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่เป็นข่าวใหญ่จริงค่ะ
ในพื้นที่จังหวัดสงขลาอำเภอรัตภูมิ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงตอนแรกเนี่ยนะเจอยังเป็นคนเจ็บอยู่
คือนายประทีปสการันอายุสามสิบเก้าปีก็คือคนเป็นพ่อ
หรือคนก่อเหตุนั่นแหละกับเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดขวบ
ลูกสาวได้รับบาดเจ็บสาหัสตอนนั้นน้องนอนหายใจรวยรินอยู่เลย
เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลรัฐภูมิ
แต่สุดท้ายผู้เป็นพ่อเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
ส่วนเด็กสิบเอ็ดขวบตอนนี้อาการก็ยังโคม่า
ทีนี้ เจ้าหน้าที่เจออีกสองศพที่เสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลย
คือคนเป็นแม่และลูกสาวคนเล็กค่ะ
คนเป็นแม่คือนางสาวพันนีสการันอายุสี่สิบปี
กับลูกสาววัยเก้าขวบมีแผลโดนยิงเข้าที่หัวนอนจมกองเลือด
แล้วคุณบุ๊คคุณผู้ชมสะเทือนใจมากนะ
ศพของน้องเก้าขวบอะลักษณะเหมือนกับน้องอยู่ท่าแบบ
คว่ำหน้าคุกเข่าเหมือนกับกำลังหมอบกราบ

นี่คือจุดที่แม่พ่อแล้วก็ลูกคนโตเสียชีวิตตัว
แต่เมื่อกี้อีกจุดหนึ่งก็คือจุดที่ลูกคนเล็กนะคุณ

ทีนี้ค่ะบ้านที่อยู่ติดกันเป็นบ้านของพี่ชาย
นางสาวพันนีผู้เป็นแม่เนี่ยนะก็บอกว่า
พี่ชายเขาเล่าให้ฟังว่านางสาวพันนีทำงานเป็นผู้ช่วยทันตแพทย์

แล้วเห็นว่านางสาวพันนีน้องสาวขี่รถกลับมาหลังจากเลิกงาน
ก็มาเจอกับสามีสามีกลับมาถึงบ้านพอดี
เพราะว่าสามีไปรับลูกทั้งสองคนสิบเอ็ดขวบกับเก้าขวบ

แล้วผัวเมียก็มีเรื่องทะเลาะกันอยู่ตรงหน้าบ้าน

คือทั้งคู่มีปัญหากันแล้วก็ทะเลาะกันบ่อย
แต่ผัวเนี่ยไม่ยอมผัวก็ง้อขอคืนดีเมีย
จริงญาติญาตินะรับรู้เรื่องราวมาตลอดแล้วก็คุยมาตลอด
เพราะว่าอยากให้ผัวเมียคู่นี้ปรับความเข้าใจ
แหมลูกเก้าขวบกับสิบเอ็ดขวบนะคะแล้วก็

แต่ท้ายที่สุดน่าจะง้อกันไม่สำเร็จแหละ
ผัวก็เลยใช้อาวุธยิงหัวเมียแล้วก็ยิงลูกของตัวเอง
หลังจากนั้นก็ยิงตัวตายตาม
ตัวคนก่อเหตุเนี่ยนายประทีพเนี่ยนะเขาเคยติดคุกข้อหาจำหน่ายยาเสพติดให้โทษ
แล้วตอนนี้คดีก็อยู่ระหว่างการพิจารณา
ทีนี้คุณผู้ชมนักข่าวก็ต้องลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังนี้ค่ะ
แล้วก็ไปเจอกับพี่สาวของนายประทีบคนก่อเหตุ
คือพี่สาวบอกแบบนี้บอกว่าบ้านหลังใหญ่หลังโตหลังเนี้ย
จริงผัวเมียคู่นี้เขาเก็บตังค์สร้างด้วยกันมานะ
คิดดูสิคบหากันตั้งแต่สมัยเรียนปฐมจนตอนนี้
ผู้หญิงอายุสี่สิบน่ะคุณผู้ชมแปลว่าคบกันมานี่หูเป็นยี่สิบปีแล้วนะคะ
ใช่ฮะ แล้วปมเหตุเนี่ยพี่สาวก็เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้
ตัวน้องชายคือหมายถึงนายประทีพจับได้
คือผู้ชายจับได้ว่าผู้หญิงไปมีคนใหม่ตอนที่ผู้ชายถูกดำเนินคดีอยู่
ใช่ฮะ แล้วมันก็อาจจะเป็นปมหนึ่งที่ทำให้ก่อเหตุนี้ด้วยค่ะ
ค่ะสร้างเนื้อสร้างตัวมาด้วยกันเขาอยู่เขาคบกันตั้งแต่ปฐมมัธยมนู่นแหละ
ก็ไม่น่าคิดว่ามันจะมาเป็นแบบนี้ไงพี่ อืม คบกันเนี่ยถ้าตั้งแต่ประถมเนี่ย
ประมาณกี่ปีได้ยี่สิบปีได้ไหมครับอ๋อคบกันตั้งแต่เอามาอยู่
คบกันปฐมมันไม่รู้จักมารู้จักกันตอนที่สนิทกัน
ก็คือตอนมัธยม มัธยมแล้วก็ไปเรียนที่กรุงเทพอะไรด้วยกัน
เนี่ยค่ะนอกจากนั้นเนี่ยนะเราก็ได้คุยกับเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกัน
ซึ่งท่านก็บอกนะบอกว่าที่ผ่านมาสัมผัสได้ว่าครอบครัวนี้
เขามีปัญหากันในครอบครัวแหละเพราะว่าเวลาพอค่ำมืดปั๊บเนี่ย
จะออกมาสูงสิงจะออกมาคุยกับเพื่อนบ้านเท่าไหร่
แล้วสองเดือนก่อนกลางดึกได้ยินเสียงปั้ง

ก็คิดว่าน่าจะเป็นเสียงปืนชนิดเดียวกัน
กับครั้งล่าสุดที่ก่อเหตุฆ่ายกครัวเนี่ยนะคะ
แล้วตอนนู้นเมื่อสองเดือนที่แล้วออกมาดู
ก็เห็นว่าบ้านหลังนี้ก็ปิดมืดอยู่แต่ได้ยินเสียงปืนออกมานะ
แล้วเด็กทั้งสองคนหมายถึงลูกสาวเก้าขวบกับสิบเอ็ดขวบ
ก็เป็นเด็กร่าเริงก็เล่นด้วยกันสองพี่น้อง

เอาโยนขนมลงมาให้แม่ไก่ที่เลี้ยงไว้ให้กิน
ส่วนผู้ชายหัวหน้าครอบครัว
เป็นอดีตผู้ต้องหาคดียาเสพติด

แต่ปมเหตุเบื้องลึกว่ามาจากอะไร
ในฐานะเป็นเพื่อนบ้านอยู่ติดกันก็บอกเอาจริงนะ

เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องคนในครอบครัว

ตำรวจก็ต้องมีการสาวปมในการก่อเหตุต่อด้วยค่ะ
ต้องถามจากญาติของทั้งสองฝ่ายด้วย
กลายเป็นว่าตอนนี้เด็กสิบเอ็ดที่อาการยังโคม่า
คือถ้าสมมุติเกิดว่าน้องหายมาแล้ว
กลายเป็นว่าน้องก็ไม่มีทั้งพ่อทั้งแม่ค่ะ